สามารถรับชมได้ทุกวัย

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

อะไรคะลูก แม่คุณแม่ค่ะ พอผู้ชายในฝันนิดหน่อยนะคะทำไมต้องทำตัวโดดเด้งขนาดนั้นนะคะ
หยอดกระเด้งออกมาเลยนะคะ ปากหน้า โอ้โห ผมอะไรมันจะแน่นขนาดนั้น
พวกเราอะมันเขาเรียกใส่ความคุณแม่ ลูกจ๋าคุณแม่นะมีการวางแผนนี่ก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้ว ทำไมคะ

หยุดเลยหยุดสกัดดาวรุ่งคุณแม่เลยคุณแม่พูดได้ทุกภาษา
ภาษามือภาษาคนแล้วภาษา แม่พูดได้ด้วย
ได้หมดทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นแม่ไม่กังวลเลยภาษาด็อกเตอร์แม่ก็พูดคุยกับเขาได้แม่ลุ้นมาก
แม่ต้องมีสิทธิ์แน่นอนจริงเหรอถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเชิญเข้ามาเอามาลุ้นกันนะ
เอาให้แม่ลุ้นสักสามวิเดี๋ยวพอเขามาแม่ก็รู้แล้วแหละว่าไม่ได้
คุณผู้ชมคะเชิญเข้ามาลุ้นกันดีกว่าค่ะในช่วงผู้ชายในฝัน

เปิดบ้านต้อนรับผู้ชายในฝันกับศิลปินหนุ่มมากความสามารถ
กรีด็อกเตอร์เปเปอร์รัฐศาสตร์กรสูตร
และตอนนี้เขากำลังกลับมามีผลงานให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอีกแล้ว
วันนี้สามแม่บ้านจะล้วงลึกทุกเรื่องราว ทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจ
แต่จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

แม่หยุดเลยนะเมื่อตอนเข้ารายการแม่พูดว่าอะไร

เพราะว่าพวกเป็นด็อกเตอร์เราต้องพูดภาษาด็อกเตอร์แม่พูดไม่ได้หรอ

เอาเป็นว่าเรื่องอายุทำอะไรคุณเปเปอร์ไม่ได้เลยเนาะไม่น้อง
ตอนนั้นคุณแม่ยังไปร้องเชียร์อยู่เลยอะ

ผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุเอาไว้ก่อน

ในยุค เก้าสิบ นะคะ ซึ่งเป็นยุคของอภิษเอง

ใช่ไหมไม่มีใครไม่รู้จักทุกคนต้องแบบ
นี่
ลูกพวกเราลิงรอดกันมากเลย

ลืมลืมแม่อยากจะยกมือไหว้เขาอีกแล้วอะ

ชีก่อนตอนนั้นสักท่อนหนึ่งได้ไหมเพลงแบบนี่แหละเพื่อน ยั่วชีนี่แหละเพื่อน

ยังไม่เคยให้ใครมาก่อนเลย
กันสักครั้งหนึ่งเราก็ยังไม่เคย
ถ้าไม่เชื่อลองดูเรามาคบเลย ไปด้วยกันสักทีจะติดใจ พอแล้ว มาแล้ว

แล้วชอบมากเลยเขาใส่ชุดอย่างนี้แล้วเขาร้องเพลงแบบ

สไตล์นี้จะทำงานทำการอะไรอยู่คะเนี่ย
อยากรู้เขาทำงานอะไรอะ ครับ
ก็จริงก็เป็นจริงมาจากออฟฟิศนะครับ
ก็เลยใส่ ชุดนี้ มาครับก็ออฟฟิศ ทำอะไรอะคะ

จดก่อนอ๋ออย่างนี้อ๋ออย่างนี้เราทำธุรกรรมโอนเงินทำอะไรทุกอย่าง
พร้อมเพย์

คุณเปปเปอร์เนี่ยเขากลับมาให้แฟนได้หายคิดถึงกันแล้วนะคะ
เพราะว่าจะมีละครใหม่

เลยหันมามองตรงนี้นะคะไม่ต้องไปมองลูกนะ

ครับแล้วก็มีน้องอ้อมที่เล่นเรื่องแม่เบี้ย
อ๋อ ตัวสูงนะน้องอ้อม

แล้วอะไรที่ทำให้หายไปจากวงการ แปด ปี แล้วกลับเข้ามาเล่นละครคะ ก็จริงๆ

คือผมไปทำงานงานประจำอยู่หลายปีเหมือนกันนะครับ

ก็เวลาเราไม่ได้เลยเพราะว่าทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับ

จริงที่ผ่านมาก็มีบางเจ้า

แต่เราก็บอกตรงว่าเราอยากเล่นนะแต่เราเล่นไม่ได้เวลามันไม่ได้
ก็จนถึงเจ้านี้แหละครับก็เป็นพอดีเป็นเพื่อนกัน

ผมบอกเมย์อยากเล่นนะแต่ว่าปัญหาคือเรื่องของเวลา

จริงจ ริงๆเป็นคนดีนี่แหละเพียงแต่ว่าเอ่อ character
ด้วยความที่แฟนก็อาจจะเฉยชานะครับ
ประกอบกับก็มีผู้หญิงเข้ามาเยอะอะไรอย่างนี้

น้องเปเปอร์นี่นะเขาเป็นระดับดรแล้ว
เพราะฉะนั้นในอนาคตมีการวางเป้าหมายเอาไว้ไหมคะ

เหนือไปกว่าดรจะเป็นอะไรอีก

อุ้ยชอบศึกษาหาความรู้จริงเลย
อันที่สองคือเรื่องของการทำงานเนี่ยคือจริงผมคิดว่า
วันนี้เริ่มที่จะได้ได้เห็นสิ่งที่เราอยากทำแล้ว
ก็คืออยากทำงานด้านวงการไอทีที่เราทำอยู่ถนัดอยู่นี่แหละ

ก็อยากทำให้มันเกี่ยวข้องกับอะไรก็ได้

ยังไม่ได้จะลงเลือกตั้ง เอาเหรอ

เขามองภาพตัวอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเป็นอะไรคะ ได้ไหมไม่มากัน ก็

แค่คิดว่าทำงานภาครัฐที่
ที่มีส่วนในการที่จะสนับสนุนให้ประเทศไทยมัน

เป็นการเมืองเป็นการประจำก็ได้หมดครับ กาเลยกาเลยเลือกไว้ เนาะหย่อนไว้ละหย่อนละนะอยู่ในใจเราละ ไม่เอาเอาออกไปค่ะ โอ้ยเราอยากจะหย่อนไว้ในใจเขา งั้น เลือกเราเลือก ใช่ ใช่ เคล็ดลับนางถามให้หน่อยได้ไหม

ของคุณ คุณกินอะไรเข้าไป ไปผ่านการฆ่าเชื้ออะไรเรียกว่า antioxidant ไม่ขนาดนั้นสู้พี่เอกไม่ได้เลย

เข้าขมับก็ได้
คือปกติผมจะไม่สูบบุหรี่เลย

เอางี้ตอนนี้ให้คุณเปเปอร์เนี่ยพักแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะมีเจ็ดสถานการณ์
สมมุติมาถามสักครู่เดียวค่ะ
ชอบมาก